คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของเกษตรทำเงินหน่อย
วันนี้จะพาไปรู้จักกับกลุ่มผู้ที่เขาปลูกผักสลัดขายเป็นอาชีพ
ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เป็นชาวนาที่ประสบปัญหามาก่อนนะคะ
เขาก็เลยรวมตัวกันมาปลูกผักสลัดขายสร้างเป็นรายได้หลัก
อาชีพธรรมดาจะมีเวลาว่างอยู่ประมาณสามเดือน
หลังจากที่ชาวบ้านทำการหวานข้าวใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อย
ไอ้สามเดือนที่ว่างจากการทำนาจะหารายได้เสริมด้วยการทำอะไรดีนะ
และแปลงผักสลัดปลอดสารพิษทั้งหมดนี้ก็คือคำตอบของรายได้งามเลยครับ
ที่เราทำเป็นอาชีพเสริมตอนนี้น่าจะเป็นอาชีพหลักแล้วครับ
พาชาวตลอดข่าวมารู้จักกับเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ผู้ผลิตผักตำบลบางตะโนดอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี
เป็นอีกกลุ่มชาวนาที่เคยเผชิญกับปัญหาทั้งภัยแรงและภัยน้ำท่วม
นาข้าวเสียหายทำให้ไม่มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวมาก่อน
แต่วันนี้มีพื้นที่ชุ่มชื้นแบบนี้แล้ว
เปิดปุ๊บระบบมันจะทำงาน
แล้วแต่ว่าเราจะเปิดทีเดียวหมดเลยไหม
หรือระบบที่ให้น้ำกับที่ระบบให้หมอกเพื่อปรับอุณหภูมิภายในโรงเรือน

นั่นก็คือควบคุมระบบน้ำแบบพ่นฝอยผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟน
ปลูกผักสลัดแบบยกแคร่สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกสามสิบราย
ปลูกบนเนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่
สมาชิกเนี่ยจะช่วยกันนำเมล็ดพันธุ์ผักสลัดหลากหลายสายพันธุ์มาเพาะ
เมื่ออายุได้เจ็ดวันก็จะนำต้นกล้าที่ได้มาลงปลูกบนแปลงแบบยกแคร่ที่ผ่านการปรุงดินผสมสารชีวพันธุ์ป้องกันเชื้อราและแมลงศัตรูพืช
สลัดอายุครบ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับ
ในแต่ละสัปดาห์จะสามารถเก็บผลผลิตได้มากกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัม
จำหน่ายผักสดในราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท
แปลงผักที่นี่ช่วยสร้างรายได้งามให้กับสมาชิกในกลุ่มได้ดีเลยใช่ไหมครับ

แล้วเราก็จะเป็นตัวกลางที่จะขายต่อให้อีกคนทั่วไป
ส่วนในด้านการตลาดทางกลุ่มเนี่ยยังได้เปิดร้านจำหน่าย
ที่ศูนย์เรียนรู้การบริหารจัดการสินค้าเกษตรตลาดเกษตรกรจังหวัดราชบุรีในทุกวัน
และตลาดเกษตรกรหน้าที่วาการอำเภอโพธารามในทุกวันจันทร์ครับ
ที่นี่ยังเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้าไปศึกษาเรียนรู้การปลูกผักสลัดแบบยกแคร่
หรือจะอุดหนุนสินค้าของเกษตรกรก็ติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับ
เป็นเกษตรกรต้องครบเครื่องทั้งแปลงปลูกที่มีคุณภาพ
และแหล่งจำหน่ายสินค้าที่ถาวรเท่านี้ก็ทำให้ที่แห่งนี้กลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ